คุณผู้ชมครับติดตามประเด็นข่าวในเช้าข่าวชัดโซเชียลกันต่อนะครับ
มีประเด็นหนึ่งเพราะว่ามีหญิงสาวเขามาแจ้งความตำรวจย่านดินแดง
บอกว่าตัวเองเดินอยู่หน้าปปศดินแดงซึ่งอยู่แถวใต้ทางด่วนดินแดงเนี่ยนะครับ
แล้วถูกผู้หญิงอีกคนหนึ่งเอาน้ำร้อนมาสาด
แล้วก็ เดินผ่านเฉย เออไม่ได้มีเรื่องอะไรนะฮะ เดินผ่าน แล้วก็ลาดเลย
อยู่ก็โดนสาดโดนราดมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปรักษาตัวแล้วก็มาแจ้งความ
ปรากฏว่าตำรวจก็ไปตรวจสอบภาพทั้งจากกล้องวงจรปิด
ก็พบพฤติการของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับ
อยู่ก็เอาน้ำร้อนไปสาดผู้หญิงอีกหลายต่อหลายคนอย่างนี้
อย่างเงี้ย เออ อุ้ยเดินราดเลยนะนั่นน่ะ
และเป็นน้ำร้อนนะ และเห็นว่ามักจะเลือกผู้หญิงที่สวยหน่อย
หน้าตาดี หน้าตาดีหน่อยแต่งตัวดีหน่อยนะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบ
ปรามยาเสพติดหรือปปศถนนดินแดง
มีผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
แล้วก็ทางตำรวจก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แจ้งสารต่อสารก็ได้ออกหมายจับตามภาพในกล้องวงจรปิด
และเมื่อคืนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งปรากฏว่า
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นำกำลังไปติดตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุ
ตามหมายสารมาได้แล้วนะคุณ โดยได้รับรายงานว่าพบผู้หญิงลักษณะ ค่ะ
ตรงกันกับหมายจับตรงกันกับภาพในกล้องวงจรปิด
อยู่ที่บริเวณเกาะกลางถนนสุขุมวิทย์
ช่วงแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เลยช้างสามเสียนไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ในเขตพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งถ้าถือว่าไกลจากแถวย่านปปศดินแดงที่ก่อเหตุไหม
ไกลไกลมากไกลมากคนละพื้นที่เลยนะครับ
แต่ไปจับได้ที่สมุทรปราการเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปถึงพบผู้ต้องหานอนอยู่เกาะกลางถนน
เรื่องต้นพบว่าเป็นคนเร่ร่อนสภาพสวมใส่เสื้อเชิดสีชมพู
ซึ่งเป็นเสื้อผ้าชุดเดียวกันชุดเดิมกับวันที่ก่อเหตุ
เมื่อตื่นขึ้นก็ไม่ยอมให้การใดทำสีหน้ามึนงง
เมื่อเห็นตำรวจระดับสูงจำนวนมากยืนปิดล้อมอยู่ทั่วบริเวณด้วย
ค้นตัวและตรวจสอบในกระเป๋าโดยตำรวจหญิงเป็นคนค้นนะ
ก็พบเอกสารใบฉีดวัคซีนป้องกันบาธยักษ์
เนื่องจากถูกสุนัขกัดของโรงพยาบาลพระสมุทรเจดี
ระบุชื่อว่านางสาวสิริรัตนโนนทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็ในกระเป๋าเสื้อยังพบกันไกลหนึ่งอัน
ช้อนซ่อมหนึ่งคู่ตะใบแต่งเล็บท่อนเหล็กและก็กระบอกน้ำพลาสติก
จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาล
ดินแดงต่อในทันทีโดยระหว่างสอบปากคำ
ไม่ตอบคำถามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโท
สานิตแม้แต่คำถามเดียว ไม่เลยฮะไปฟังช่วงของการถามกันหน่อยครับ ไม่เลยเหรอ ให้ไปพักผ่อนดีกว่า อยากอยากได้อะไรไหมตรงนี้ธีรัตน์ ธีรัตน์ครับอยากได้อะไรไหม ที่เขาเรียกชื่ออะไรนะเปล่าอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร ให้ไปพักผ่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปรบกวนเขามากยังเหนื่อยอยู่มั้งเดี๋ยวไปหาข้าวหาน้ำแล้วกินไปพาไป
บ้านไหน
ไอ้ไอ้สองคนยืนไปป๊อกป๊อก สองคน
จับจับจับจับจับ ล่มจะอยู่ไหมล่ม ล่ม แม้จะเป็นคดีเล็กๆ แต่เราก็เห็นว่ามันเป็นความสำคัญและก็เป็นความหวั่น เกรงอันตราย
ในกระบวนการนับต่อจากนี้นะฮะ
เราได้ให้ผู้เสียหายยืนยันแล้ว

ให้ผู้เสียหายดูผู้เสียหายยืนยันว่า
ใช่คนที่เอาน้ำร้อนสาด
ในวันเกิดเหตุ
ปรากฏชื่อ นสศิริรัตน์โนนทอง
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม
ร้อยสิบแปด เดี๋ยวก็ต้องไปตามตรวจสอบว่า
ญาติพี่น้องเนี่ยนะต้องไปสอบสวนญาติพี่น้องด้วยว่า
ภูมิลำเนาเธออยู่ที่กาฬสินธุ์

ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าทำไมปล่อยปละละเลย
ให้ สมมติว่าเธอเป็นผู้วิกลจริตมาเที่ยวเตร่โดยลำพัง นะครับ
ก็จะมีความผิดเช่นกัน อันนี้ ก็

แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ผมก็สบายใจขึ้น
ในฐานะที่ไม่อยากเห็น คนที่เดินถนน
โดยเฉพาะสุภาพสตรี

หรือการสอบสวนหรือการสัมภาษณ์เนี่ย
จะมีท่าทางที่ค่อนข้างจะประนีประนอม

เขาก็เหมือนเห็นอกเห็นใจเข้าใจ
ตรงส่วนหนึ่งว่าตัวผู้ก่อเหตุ
จะมีอาการทางร่างกายแล้วก็สภาพทางจิตใจอย่างไร
มีการทั้งปลอบประโลมแล้วก็ถามว่าต้องการอะไรหรือเปล่า นะครับ ค่ะ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกว่า
ถึงแม้ว่าคดีนี้จะอาจดูเหมือนเป็นคดีเล็กน้อย
แต่ก็ถือว่าสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน

เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าน้ำที่ถูกสาดเป็นน้ำอะไรกันแน่ใช่ไหมคุณ

เป็นน้ำร้อนเป็นน้ำกรดเป็นสารอะไรหรือเปล่านะครับ
คนเขาก็หวาดภาวะจึงอยากให้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาได้โดยเร็ว
และตำรวจก็ถือว่าทำงานเร็วนะครับ

แล้วก็ตำรวจเองก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานในการร่วมกันดูแล
แล้วก็ร่วมกันตรวจสอบสถานที่อื่นด้วยต่อไป
ทั้งนี้จะนำตัวของผู้หญิงคนนี้ส่งให้สถาบันกรยาราชนครินทร์

ว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ถ้ามีอาการดีขึ้นจนสามารถสอบสวนได้
ก็จะประสานจิตเวทมาร่วมในการสอบสวน

แต่ว่าเบื้องต้นนี้ทางพลตำรวจโทสานิทบอกว่า

ภูมิลำเนาเกิดก็อยู่ที่กาลสิน

ญาติทำไมถึงปล่อยปละละเลยออกมาแบบนี้นะครับ ใช่ค่ะ